กรณีเหตุอุกอาจที่อุดรธานีนะครับเพราะว่า
มีชายใช้มีดแทงประชาชนจนได้รับบาดเจ็บหกราย

การตรวจสุขภาพจิตก่อนที่จะนำตัวส่งเรือนจำนะครับ

จับภาพนาทีเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน

ตำรวจคุมตัวในอิทธิพลอิ่มพึงหรือแจ็คอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ส่งเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี หลังก่อเหตุใช้มีดไล่แทงประชาชน
ในเขตตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีจนมีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บอีกหกคน
วันนี้มีการเปิดเผยภาพวงจรปิดบนถนนประจักษ์ศิลปาคม
นาทีที่นายอิทธิพลถูกชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามพยายามจะจับกุม
แต่นายแจ็คขัดขืนและต่อสู้ชาวบ้านจึงต้องล่าถอย
ก่อนที่ตำรวจหลายนายจะมาจับกลุ่มตัวไว้ได้
โดยวันนี้นายแสงมณีสังอายุ ห้าสิบหก ปีลุงเขยของนายอิทธิพล
ได้เดินทางมาพร้อมกับญาติอีกสองคน

พร้อมกับบอกว่ากรณีนายแจ็คเล่นของอาจเป็นไปได้
พ่อตาของนายแจ็คเป็นชาวบุรีรัมย์และมีของเขมร
จากการตรวจสอบภายในห้องพักของนายแจ็คพบว่า
เหนือประตูเข้าห้องมียันเกราะเพชร
พอเข้าไปภายในห้องก็มียันหนุมานเชิญธง
มีผ้าขาวลงอัคระตัวธรรมอีสาน
ภาพพระพุทธเจ้าและภาพเทพฮินดู

นอกจากนี้ยังมีประคำตะกรุดพระเครื่อง
รวมทั้งเครื่องรางของขลังใส่ไว้ในถุงพลาสติก
และยังมีหนังสือสวดมนต์กระถางธูป
อยู่ภายในห้องพักของนายอิทธิพล

ที่ไปด้วยกันในวันเกิดเหตุบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ไปไล่แทงผู้อื่นนั้น

เพราะก่อนหน้านี้นายอิทธิพลเป็นคนธรรมะธรรมโม

แต่ระยะหลังนั้นมีอาการผิดปกติ
คือได้ยินแต่ญาติเขาพูดกัน
บอกว่ามันเล่นของเล่นอะไร
ก่อนมันอาจจะไปเอาของตาของอะไรมันก็ได้
หมอตานี่จะเป็น คนเขมรอะไรอย่างนี้
ตาเขา ครับ ตาแท้ๆเลย ครับ
มันจะเป็นคนเขมรเขาเขาเสียแล้ว
แต่ สงสัยเขาเก็บหนังสืออะไรไว้อย่างเงี้ย
มันอยู่หิ้งพระหรืออะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ได้อยู่สูงนะหิ้งพระก็อยู่
อยากขอโทษเขาเหมือนกัน ว่ามัน เกิดขึ้นอย่างนี้
เรา ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงถึงจะ ให้เขาเข้าใจ
เพราะว่าจะโทษฝ่ายพวกผมนี่ก็ไม่ได้

แล้วพวกผมก็ไม่แนะนำให้หลานทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ก็อย่างมาอย่างนี้ผมผมก็เสียใจอยู่ครับท่าน
ไม่รู้ว่า จะสัญหาคำไหนไป ขอโทษ ขอโทษ
เขา ทำไงจะให้เขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยมัน

จะมีมาประกันตรงประกันตัว

ก็ปล่อยให้ ให้ว่าไป

ถ้าเรามาถึงวันนี้ คนที่เขาเป็นพ่อคนที่ตายเขาก็เสียใจ

ไม่ว่าลูกใครเขาก็เสียใจทุกคน

แล้วจะให้เราไปสู้ไปประกันอย่างนี้ไหม

ซึ่งอ้างว่าไปสักที่วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ทางวัดยืนยันว่าไม่ได้ศักดิ์จากทางวัด

ซึ่งอักขระที่ตัวนายแจ็คเป็นอักขระขอม
แต่ทางวัดเป็นอักขระตัวธรรมอีสาน

เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอและเจ้าอาวาสวัดโนนสว่างบอกว่า
สิ่งที่นายแจ็คก่อเหตุคงไม่เกี่ยวข้องกับลายสัก
แต่เป็นเพราะตัวบุคคลมากกว่า
มันล่ะมันขึ้นเองของมัน คันไปสักขาคนเป็นผู้ใดที่ไปสักไข่ประเทศไทยนี่ก็ตายเหมือนประเทศไทยตัวไปสักขาคน
บาป แต่มันเป็นแนว มันเป็นบ้ายาบ้ามันคือมันก็เว้าไปคนแนวมันพี่บ้า
ก็เป็นสิริมงคล บ่ไปสักไปฆ่าคนสักให้เจริญก้าวหน้า
คนหลวกหนูชีวิตคนติดยาแล้วมาสักบ่ได้แล้ว
มันจะไปฆ่าคนเขาก็ว่าเป็นน้ำของคนละบาท
มันฆ่าคน คนติดยาบ้ายา นี่แหละห้ามเด็ดขาด
คนบ่พอคนบ่มีสติสัมปชัญญะบ่เต็มบ่ต้องไปสักเลย
ขณะที่วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนางสาวชลดาหินคำ
หรือน้องจูนอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
เหยื่อที่ถูกนายอิทธิพลแทงจนเสียชีวิต
โดยวันนี้มีญาติพี่น้องคณะครูและเพื่อน
มาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก
ส่วนน้องอุ๋งอิงนางสาวอัญชยาบุญยียวน
เหยื่ออีกรายมีกำหนดจะฌาปนกิจศพในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน